โอ้โห โอ้นี่ไม่ได้ต่างจากเมืองนอกเลย
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติจำนวนมาก
เดินทางไปเที่ยวงานขอนแก่นเขาดาว สองพันสิบ
ทำให้ถนนศรีจันทร์ตั้งแต่สี่แยกประตูเมือง
จนถึงศาลหลักเมืองขอนแก่นเนี่ยมีประชาชนแน่นขนาดเลยนะคะ
ก็เพื่อชมศิลปินชื่อดังหลากหลาย แล้วก็เที่ยวชมสวนเรืองแสงด้วย
ครับแล้วก็เมื่อกี้วินาทีในการนับเขาดาวน์คุณ
ต้องนับถอยหลังเขาดาวน์เข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
มีการจุดพลุกันจำนวนทั้งสิ้น สองพันสองร้อย นัด
สร้างความประทับใจตื่นตาตื่นใจแล้วก็ความสุขให้กับผู้ที่เข้าร่วมเที่ยวงาน
ซึ่งตลอด เจ็ด วันเนี่ยมีผู้เข้าชมงานนี้ หนึ่งแสนสองหมื่น คนด้วยกัน

ใช่สวยงามแล้วก็เป็นความสุขของชาวอีสานล่ะ

ไปขึ้นเหนือกันบ้างนะคะ ที่หอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครเชียงรายค่ะครับ
ประชาชนชาวเชียงรายและนักท่องเที่ยวต่างทยอยเข้าร่วมงานจำนวนมากกว่า สามหมื่น คน
ก่อนที่นายวันชัยจงสุทธนามณีนะคะ นายกเทศมนตรีนครเชียงรายจะขึ้นเวที
เพื่อนำนับถอยหลังเข้าสู่ศักราชใหม่ สองพันห้า
วงดนตรีก็บันเลงเพลงพรปีใหม่นะคะ
คณะนักแสดงตีกลองสะบัดชัย
คณะผู้บริหารเทศบาลนครเชียงราย
พร้อมทั้งแขกรับเชิญแล้วก็ศิลปินต่างร่วมกันยิงเปเปอร์ชูต
แล้วก็สเปรย์สายลุ้งหลากสีค่ะ สวยงามไปทั่วลานเวที ครับ
พร้อมการจุดพลุเฉลิมฉลองศักราชใหม่อย่างสวยงามคึกคักเลยทีเดียว
การผสมผสานสวัสดีปีใหม่แบบเมืองนอกกับแบบไทย
ไทย ครับ ใช่ อากาศเย็นๆด้วยนะคะที่เหนือ
ยังอยู่กันที่ภาคเหนือเชียงใหม่กันบ้างนะคะ นายปวินชำนิประสาทค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยตัวแทนภาคส่วนราชการในจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ นับถอยหลังต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เช่นกัน อืม
อยู่ที่ข่วงประตูท่าแพนะคะ ก็เป็นสถานที่ยอดฮิต มีการจุดพลุสวยงาม แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสวัสดีปีใหม่มี
แล้วก็ที่ลงใต้ปิดท้ายนะคะที่สุราธานี

นักท่องเที่ยวจำนวนมากหลากหลายจังหวัดก็ร่วมนับถอยหลัง
ฉลองด้วยพลุไฟกว่า สองร้อย นัด
ขณะเดียวกันทางลานพระพุทธรูปประจำเขื่อน
ก็มีพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจำนวนหนึ่ง
สวดมนต์ข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ